คุณผู้ชมไปเที่ยงกินฟินเที่ยวทั่วไทย
อาทิตย์แบบนี้ค่ะเดี๋ยวพาไปดูที่ไหนรู้ไหม
จะพาไปดูที่ทุ่งบัวสวรรค์โอ้โหมาที่นี่ที่เดียว
ครบจริงคุณอยู่ที่อุทยานแห่งชาติไซทองนะคะ
หนองบัวระเวที่ชัยภูมินั่นเองค่ะ
ทุ่งบัวสวรรค์หรือว่าทุ่งดอกกระเจียวโอ้โหบรรยากาศดีค่ะ
สีชมพูที่คุณเห็นเนี่ยถ้าเกิดชื่อเพราะเขาเรียกปฐุมมานะ
ส่วนดอกกระเจียวสีขาวเนี่ยเขาจะเรียกเพราะว่าเทพรำลึก
แล้วที่นี่นะมีอีกห้าผาที่มีวิวธรรมชาติสวยมาก
มีน้ำตกไซทองด้วยมากางเต็นต์พักแรมมีแต่ฟินกับฟินค่ะ
อากาศก็บริสุทธิ์นะนี่แหละถึงบอกแล้วว่าไปที่เดียวนี่เที่ยวได้ครบเลยนะคะ
ไม่ใช่แค่ทุ่งบัวสวรรค์อย่างเดียวดิฉันจะพาคุณผู้ชมไป
นี่ค่ะไปดูประเพณีแห่เทียนพรรษาที่อุบลเนี่ยเขาจัดอย่างยิ่งใหญ่เลยค่ะคุณผู้ชม
ช่วงใกล้วันเข้าพรรษาแบบนี้แล้วบรรยากาศเนี่ยนะ
เขาเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวได้ไปชมกระบวนการทำต้นเทียนของช่างทำต้นเทียนด้วย
แล้วต้นเทียนเนี่ยนะกว่าจะออกมาได้ใช้เวลาทำเนี่ยทั้งวันทั้งคืนต่อเนื่องกันเนี่ยหนึ่งเดือนนะคะ
เห็นต้นเทียนที่สวยงามแบบนี้แล้วนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดอุบลเนี่ยบอกเลยนะ
ปีนี้คือน่าจะมีเงินไหลเข้าจังหวัดไม่น้อยกว่า สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านบาท เพราะอะไรรู้ไหม
นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวจองห้องพักจองโรงแรมเยอะเลย
เพราะฉะนั้นค่ะช่วงวันหยุดยาวแบบนี้ใครยังไม่รู้จะไปไหนไปที่อุบลได้นะคะเนี่ย
ดูเรื่องของการทำต้นเทียนแบบนี้ได้ความรู้แล้วก็ซึมซับ
เกี่ยวกับเรื่องราวทางพระพุทธศาสนาด้วยนะคะสวยงาม มากจริงๆค่ะ ค่ะ